ข่าวนี้กันดีกว่าค่ะคนบันเทิงแห่ให้กำลังใจนะคะ
แหวนทิติมาบอกแล้วว่าวงการนี้ไม่เคยทิ้งกันนะคะ
หลังจากที่พี่แหวนป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะโอ้โหน้ำจิตน้ำใจ
คนบันเทิงส่งต่อกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเป็นสายทานกำลังใจจากเหล่าพี่น้อง
ศิลปินนักร้องค่ะรวมไปถึงนี่แหละคนบันเทิงหลากหลายแขนงทั้งเบื้องหน้า
เบื้องหลังเลยหลั่งไหลไปถึงร็อกเกอร์หญิงแกร่งแหวนทิติมาแบบไม่ขาดสายนะคะ
โดยเฟซบุ๊กรวมพี่รวมน้องร่วมร้องเรามีเราค่ะ
จากจะมีการอัปเดตรายชื่อศิลปินที่จะไปร่วมคอนเสิร์ตร้องเพลงเพื่อพี่แหวนแล้วนะคะ
ตอนนี้เพิ่มอย่างต่อเนื่องเป็น เจ็ดสิบ คนแล้วนะคะ บรรดา ศิลปินต่างๆก็ยังอัดคลิปวิดีโอส่งกำลังใจให้ร็อกเกอร์สาวด้วยโอ้โฮค่ะคุณ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงพักรักษาตัวจากโรคมะเร็งกระดูกอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
สวัสดีครับพี่แหวนครับ ก็ผมร้องเพลงปาฏิหาริย์มา ผมนับว่าเป็นพันๆเที่ยวและตอนจบก็บอกว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริง แต่สำหรับพี่แหวน
หัวใจใหญ่เข้าไว้ทุกคนเป็นห่วงนะคะ รักพี่มากๆค่ะ

มือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป

ตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน
พี่แหวนสู้สู้ รักพี่แหว
วันนี้แอนก็อยากจะเป็นหนึ่งในกำลังใจที่เชื่อว่า
พี่แหวนเนี่ยน่าจะได้รับอย่างท่วมท้นอยู่แล้วนะ
แต่ว่าวันนี้แอนขอเป็นหนึ่งกำลังใจเล็กๆนะคะ
ที่ให้พี่แหวนนะคะ แล้วก็ขอให้พี่แหวนสู้ๆ
แล้วก็มีออกมาร้องเพลงเพราะนะคะ

ติดตามบรรยากาศคอนเสิร์ตที่ส่งกำลังใจให้กับพี่แหวนนี้ได้นะคะ
วันจันทร์ที่สิบกรกฎาคมที่ร้านทองหล่อเล่นสดนะคะหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไป
สามารถติดตามรายละเอียดได้ตามชื่อเฟซบุ๊กในชื่องานของเขาได้เลยค่ะ

คนบันเทิงต่างค่ายหลายสังกัดหลาย ๆ วงการเลยมาช่วยกันนะคะ
ยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณแหวนทิติมาด้วยนะคะ